เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นนาทีที่สองคนร้ายซ้อนรถจักรยานยนต์
แล้วก็มาจอดไว้บริเวณท้ายรถกระบะ

ประกบตรงประตูด้านข้างคนขับ
จากนั้นคุณชักปืนยิงใส่ผู้ตายหนึ่งนัด
และถูกขอบประตูรถหนึ่งนัด
ก่อนที่คนร้ายทั้งสองคนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมฟุตปาดหน้าร้านรักไทยมินิมาตรหมู่สิบตำบลโคกหล่อริมถนนสายตรังปะเหลียนตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคตรังนะครับ

ก็คือนายกรวิทย์สุวรรณโทอายุ ยี่สิบหก ปี

ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดมม.
บริเวณเบ้าตาด้านขวาทะลุต้นคอซ้ายหนึ่งนัด
ฟุตปาดยังห่างจากตัวรถประมาณห้าเมตร
ยังพบหัวกระสุนสองหัวตกอยู่นะครับ

จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเหตุเกิดขึ้น

แล้วก็ติดเครื่องนั่งรอนางสายสุนี
หวันหมานนายจ้างที่ลงไปซื้อของในร้านมินิมาตร
แล้วก็สองมือปืนนั้นฉวยโอกาสนี้ในการก่อเหตุนะครับ
โดยผู้ตายนั้นรับจ้างขับรถรับส่งนางสายสุนี
ไปขายไก่ทอดที่ตลาดนัดเปิดท้าย
ในเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวทุกวันอังคาร
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงขากลับจากขายของ
แล้วก็กำลังจะกลับนครศรีธรรมราชกันนะครับ

ทราบว่าผู้ตายนั้นมีประวัติผัวพันกับเรื่องของยาเสพติด
เคยโดนจับคดีครอบครองยาเสพติดสามคดี
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้นำตัวพยาน
ในที่เกิดเหตุไปสอบปากคำแล้ว สาม ปากครับ
สำหรับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันอย่างมาก
จากคนร้ายได้ก่อเหตุในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพลาด
แล้วก็อยู่หน้าสถานศึกษารวมทั้งเป็นสถานที่ที่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
ซึ่งน่าจะมีการวางแผนก่อเหตุ
แล้วก็ตามติดผู้ตายมาเป็นอย่างดีนะครับ

ว่าน่าจะมาจากปมขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
หรือว่าคำเมนต์กันกับพ่อค้าในพื้นที่ขายของในตลาด
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตัดทิ้งปมขัดแย้งส่วนตัวด้วยนะครับ